ฉันพาไปต่อที่ร้อยเอ็ดค่ะ

คนนะคะเป็นแฟนกันเขาบอกว่า
ฝ่ายผู้ชายเคยเล่าให้เธอฟังว่า

บางทีเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในบ้านด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าก็อยู่กันสองคน
แล้วล่าสุดฝ่ายผู้หญิงไปเจอกระดูกมนุษย์เข้าค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิ

ตำรวจรีบไปตรวจสอบบ่อน้ำร้าง
ที่ดินว่างเปล่าของนายใหม่อึ้งเจริญธนกิจเลย
อยู่ห่างจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้านในตำบลสะคูหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
จุดเกิดเหตุมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
และมีบ่อน้ำร้างขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตร
ลึกสามเมตรที่ก้นบ่อค่ะคุณผู้ชม
มีโครงกระดูกมนุษย์ในสภาพสมบูรณ์ทุกประการ
อวัยวะยังอยู่ครบ

ว่าน่าจะเสียชีวิตมานานแล้วนะคะ
นางสาวรุ่งนภาบันสิริวัยยี่สิบแปดปีเล่าให้ฟังว่า
กับแฟนนุ่มเนี่ยเข้าไปขุดมันเลือดนกในที่ดินตรงนี้
แล้วก็เลยเดินไปดูว่าบ่อน้ำยังมีน้ำอยู่หรือเปล่า
แต่พอชะโง่หัวเข้าไปเนี่ยค่ะ
ไม่เจอแต่เจอโครงกระดูกก้นบ่อเลย
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ

กับเพื่อนบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า
แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นซากสุนัขซากแมว
บอกด้วยนะคะว่าสองสัปดาห์ก่อน

หลายครั้งจนเกือบทะเลาะกันกับแฟนนะคะ
เข้าใจว่านี่พาผู้ชายเข้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่นใจไงว่าเอ๊ะนี่นัดใครมาเข้าบ้านคือดึกดื่น
สุดท้ายถึงขั้นต้องไปกล่าวคำสาบานต่อหน้าพระกันเลยนะว่า

เห็นแบบมีคนอยู่ในห้อง

ยังเงาคน

แล้วก็เลยเข้าใจผิดที่ว่าแฟนซ่อนใครไว้หรือเปล่าบอก
คิดว่าเหมือนมีคนอยู่ในห้องนะครับ อ่า
ทะเลาะกันอีกกับแฟนมาเนี่ย

ถามว่าเห็นผู้ใดบ่

สียงเหมือนกับมีใครอยู่ในห้องกับแฟนเรา

เป็นบ้าเหรอใครจะมีผัวสองคนพร้อมกัน

นางจันทิราคนที่รักกุลวัยสามสิบเก้าปีนะคะ

ก็มาที่ที่เกิดเหตุด้วยอยากจะมาขอดูศพ
เพราะเธอบอกว่าสามีเธอนายชำนินันทสัย

จนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
แต่ว่าพอดูโครงกระดูกแล้วเธอก็บอกว่า
ก็ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะใช่สามีเธอหรือเปล่า
เบื้องต้นตำรวจจะส่งชิ้นส่วนโครงกระดูก
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ทางการแพทย์
จะได้ตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ